สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
การเกษตรนะคะต้องพึ่งพาสภาพอากาศ

แต่ถ้าในหนึ่งวันนะคะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนแบบนี้นะคะ
คาดเดายากค่ะผลผลิตอาจจะไม่เป็นดั่งใจนะคะเราไปตรวจสอบกันค่ะ
ภาคเหนือนะคะเกษตรกรต้องเร่งเก็บกักน้ำฝนนะคะระวังโรคพืชจากเชื้อรา
เช่นเดียวกันกับภาคอีสานนะคะสภาพอากาศในช่วงนี้คล้ายกันค่ะต้องเร่งกักเก็บน้ำฝนค่ะ
ส่วนภาคกลางค่ะคุณผู้ชมต้องเฝ้าระวัง
นะคะ เกษตรกรต้องระวังแมลงหวี่ขาวในพืชผักค่ะ เพิ่มออกซิเจนในสัตว์น้ำด้วย
ส่วนภาคตะวันออกช่วงนี้ฝนตกหนักเลยค่ะคุณผู้ชม
ดังนั้นอย่าลืมแต่งกิ่งผลไม้กักเก็บผลผลิตให้ดีนะคะ
ขณะที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งยังคงมีฝนตกหนักเช่นกัน
เพราะฉะนั้นต้องขุดลอกทางระบายน้ำนะคะ
ส่วนชาวสวนยางนะคะต้องระวังเชื้อรากันด้วยค่ะ
และในช่วงนี้นะคะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลของเราก็ยังมีฝนตกหนัก
เพราะฉะนั้นก็ต้องวางแผนการเดินทางกันด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
แต่ถ้าพูดถึงจิงโจ้ค่ะคุณผู้ชมต้องนึกถึงประเทศนี้ค่ะ
ออสเตรเลียล่าสุดนะคะมีจิงโจ้วิ่งกระดือยกระดือยนะคะ
เข้ามาในสวนนะคะแล้วก็วิ่งเข้าไปในเมืองที่มีบ้านบ้านคนอยู่นะคะ
จิงโจ้ก็วิ่งไปทั่วเมืองค่ะซึ่งตอนนี้ออสเตรเลียได้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ
แตกต่างจากยุโรปค่ะที่ตอนนี้เข้าสู่ฤดูร้อนนะคะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวันนี้ สวัสดีค่ะ
เอ็นดูจิงโจ้มากนะคะเพิ่งรู้เหมือนกันว่าจิงโจ้วิ่งกระดือยกระดือย กระดือยกระดือย